อุบัติเหตุในพื้นที่จังหวัดนครปฐมอันนี้น่าหวาดเสียวมากครับ
เพราะว่าบริเวณเหล็กราวสะพานมันพุ่งทะลุเข้ามาในรถกระบะคันนี้
คนนั่งอยู่ตรงบริเวณนั้นพอดีเลยนะ
ที่นั่งในรถเนี่ยฮะรอดหรือไม่ดูเหตุการณ์นี้ครับ

เออเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวช็อก

ช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในรถกระบะออกมาอย่างปลอดภัยนะฮะ
รุ่งเช้าที่ผ่านมาหกโมงเช้าวันนี้ครับ
กระบะคันนี้ทะเบียนบใบไม้สฤษีห้าแปดเก้าสองนครปฐมครับ
เกิดอุบัติเหตุครับเพราะว่าช่วงฝนตกด้วยแล้วเสียหลักฮะ
เห็นไหมครับว่ามันมีแท่งเหล็กยาวมากเลยเนี่ย
อันนี้เป็นเหล็กราวสะพานยาวประมาณหกเมตร
เสียบทะลุรถออกมาข้างหน้าเลยครับ

พลิกคว่ำตะแคงจอดอยู่ช่องขวาสุดครับ
ขาเข้ากรุงเทพลงมาจากสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีน
ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมนะครับ
นี่คือถนนบรมราชชนนีครับอำเภอสามพรานที่จังหวัดนครปฐม
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนายกวีอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ผู้โดยสารที่นั่งคู่มาข้างคนขับนะฮะ
เพราะประตูกระบะเนี่ยทับแขนฝั่งซ้ายเอาไว้
พยายามจะช่วยให้ออกมาจากกระบะให้ได้และต้องทำงานแข่งกับเวลานะครับ
สุดท้ายช่วยมาได้อย่างปลอดภัยและส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาล
ในขณะที่คนขับกระบะชื่อว่านายพงศักดิ์อายุสามสิบเอ็ดครับ

สุดท้ายฮะพบว่าบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้ายเล็กน้อย
เขาเล่าให้ฟังนาทีระทึกที่เกิดเหตุฮะฝนตกหนักถนนลื่น
แล้วมีน้ำขังรถเสียหลักชนขอบราวสะพานอย่างจัง
แล้วสังเกตว่าไอ้เหล็กยาวเนี่ยมันพุ่งทะลุแวบไปฮะ
แบบฉิวเฉียดเลยเขาบอกเลยว่าคือมันเฉียดตัวผมไปนิดเดียว
ถ้าเสียบมาองศาเบี่ยงมาอีกนิดนึงเนี่ยเข้าตัวแน่เผลอเนี่ย
ถ้าเข้าตัวเนี่ยอาจจะขาดครึ่งท่อนก็ได้
เขาบอกว่าตอนนั้นเขามีสติมากพอเห็นว่าเป็นเหล็กราวสะพานแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็พยายามตั้งสติและค่อยคลานออกมาและขอความช่วยเหลือ
กระทั่งช่วยตัวเองรอดปลอดภัยและคนที่นั่งมาด้วยก็ปลอดภัย
อกจากนี้พี่เขายังเชื่อว่าเป็นบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเขาด้วยครับ
เขาโชว์ให้ดูมีพระอยู่สามองค์มีพระองค์ไหนบ้าง
ซ้ายสุดของภาพเนี่ยคือหลวงปู่แพ่วครับในขณะที่อีกสององค์ที่เหลือนั้นคือ
หลวงพ่อเงินครับเขาบอกยกมือท่วมหัวเลยฮะวันทาสาธุว่า
นี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งอย่างในเรื่องความเชื่อที่คุ้มครองเขาให้ปลอดภัย
จากนั้นก็นำตัวทั้งคนขับและคนที่นั่งมาด้วยส่งรักษา
แล้วก็เช็คร่างกายที่โรงพยาบาล
ตำรวจสภสามพลานครับตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็จะเร่งแก้ไขพื้นที่ตรงจุดนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ

เห็นแล้วหวัดเสียวมากเลยนะคะ